ตอนแรกคนตามตัวอยู่ไม่เหรอคะเขาว่ารอลุ้นว่าจะไป
ดารินยังนี้เมื่อก่อนเป็นนายแบบ เนี่ยพุกโกะ Are you remember อืม แม่ เหรอ จะต้องมาถามแต่ผู้ชาย
เมื่อก่อนฉันก็เป็น เอฟ ซี เขาเนาะ ใช่เราเป็น เอฟ ซีผู้ชาย
ต้องไปให้รู้จักอะไรเป็นกันเราเป็นเอฟซีเธอเฮียวนั่งกันหมดเลยเนาะตอนนั้นเนาะเธอเนาะ
จริง จุดเริ่มต้นอะหลายหลายคนก็เธอทุกคนรู้จักนางหมดแหละ
อย่าแอปว่าไม่รู้จัก ถูกป่ะ ใช่ ใช่ ไม่รู้จัก เอาหนูเป็นชะนีไงลูก
จริงหลายคนติดตามนางเพราะว่า อายุรีมัมเบอร์ มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่นั้นแน่เลยอะ
พี่มด เมื่อก่อนตกดึกดึกฉันก็ชอบชวนผู้กบไปดูเขา
ฉันเป็น เอฟ ซี เขาเนาะเธอเนาะ เราทำรายการเสร็จตีหนึ่ง ไปดู ที่ไหนอะไปดู ที่ไหน
เที่ยงคืนก็ต้องกดสแตนบายลูกไปดู พี่ต้องเป็นคนไปห้ามแม่
เวลาจะไปไหนก็แล้วแต่พี่จะเป็นลูก คือเวลาแม่จะไปไหนก็แล้วแต่
แม่ก็ชอบใช้จ่ายต่างๆ พี่ต้องเป็นสูตรแบบแม่ stop หยุด no no stop money stop money เงินฉันไม่เหลือ เลย เงินฉันไม่เหลือเลย โปรยเหรอคะ
เงินค่าตัวปุ๊บไปหมดเลยถามอย่างนี้สิ ไม่จนวันหนึ่งฉันก็อุ้ยปุ๊กโก้ตอนนั้นเงินเราหมดตัวทำไมอยู่ดีเขารวยล่ะลูก ไม่ใช่เขารวยจาก จริงของพี่เป็นคนทำบุญ เนาะอ๋อเงินพี่เขารวยจากเงินพี่ อ๋อเหรอไม่ใช่ก็รู้จากคนอื่นสิ
คือพวกเราด้วยความที่พวกเราไม่โดนเพราะอะไรรู้ไหม
สตาร์ทอัพเริ่มสตาร์ท เริ่มต้น

ทุกอย่างให้แม่มดดำแล้วจริงๆ นะ อืม หลังๆ

มะตูม แม่หนูว่าไม่มีผัว

คนก็หาว่าเราไปเป็น เอฟ ซี ตลอดติดตามเขาหรอ
ไม่แต่เหตุการณ์นี้เป็นสิบปีแล้วที่เราเป็นเอฟซีเขาเนาะ

แต่พี่ พี่บอกว่าเจอเขาตั้งแต่สตาร์ทอัพลดอีกแล้ว

เออแม่เรารู้จักแต่เขาเป็นนักธุรกิจอย่างตอนนั้นอะ

หลังแฉลูกที่เราไปเสียเงินที่

ไม่แล้วตอนนั้นพี่ไปเจอเขานี่คือยังไง

พี่ก็เป็นเอฟซีเขาก็เหมือนแบบเนาะพวกคุณเนาะ
เราเป็น เอฟ ซี มากกว่าเราไม่ได้อะไรหรอกพี่ว่า

แม่ไม่ได้หมดเราไม่ได้หมดตัวอะไรอย่างนี้บอกว่าแต่ว่า เวลาที่จะไป อ๋อ ฉันน่ะควักจนแบบปุ๊กโกะปุ๊กโกะเธอควัก สิ ไม่

มิ้นไม่ต้องรู้บางอย่างก็ได้เนอะ
คือพี่จะอย่างนี้ พี่เป็นคนที่ไปที่ไหนก็แล้วแต่
พี่จะไม่ออกเงินเสียเงินเรื่องพวกนี้

คือไม่ได้พริบเวลาพอจนนางหมด
แล้วไม่เหลือเลย สักบาทอะแล้วบอก อีพวกก็อีพวกก็เอาเงินมาฉันหมดเลยอะยี่สิบบาทยังไม่เหลือเลยอะ

ห้าหมื่นหกหมื่นเนี่ยเป็นปึกๆอะ
ทำพิธีกรหมดเกลี้ยง เดียวนะไม่ เหลือเงินอะดิฉัน ไม่พูดด้วยนะว่ามีใครมีคนไปเยอะด้วยนะ

ไปว่าตือใช่ไหม เมื่อก่อนทำไมไม่เป็นข่าวอะ
เมื่อก่อนเขาก็เป็นแต่เขาชอบไปกันหลังรายการจบ
แต่แม่บอกฉันบอกว่านี่เองจี้ฉันไม่จ่ายขนาดนั้นหรอก
แค่เห็นห้าร้อยฉันก็มือสั่นแล้วติ๊บอะ
เห็นห้าร้อย ป้าตือบอกว่าหมดไปห้าพันแล้วได้เห็นชะนีเดินเข้ามาว่า
ฉันจะตือบอกห้าพันเธอ ห้าหมื่น

เธอฉันเป็นคนควบคุมเงินแม่ อยู่นางเป็นคนควบ

จะพูดอย่างนี้แต่เมื่อเขายังไม่เห็นใครก็แล้วแต่ อืม
ป้าตือบอกดูห้าพันว่ะ ห้าพันนี่แรกใส่ต่างหากหรือเปล่า ตือให้เยอะเนอะเธอเนาะ เออวันก่อนนะยังชวนอยู่เลยนะ

นักธุรกิจชาวสิงคโปร์ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย